เอาคลิปนี้ก็ต้องระวังค่ะเหล่าบรรดาพ่อบ้านแม่บ้านทั้งหลาย
จะทำกับข้าวตรวจอุปกรณ์ทั้งเตาทั้งถังแก๊สให้ดีไม่งั้นอาจเกิดแบบนี้ค่ะ
โอ้โหพุ่งใส่หน้าเลยอะไฟอะค่ะเนี่ย
คุณผู้ชมลองดูอีกสักทีจังหวะพี่ผู้ชายเสื้อสีดำ
เห็นไหมคะลักษณะเอ๊ะเหมือนเขากำลังทำอะไรอยู่บนเตา
ทำความสะอาดไปด้วยแล้วปรากฏไฟลุกพลึบขึ้นมา น่ากลัวฮะ
ใช่คืออันนี้จากข้อมูลเขาบอกว่าที่มันไฟมันลุกแบบนี้
เพราะสายค่ะที่ต่อจากถังการ์ดไปหาเตาหลุด
แล้วทีนี้พอก๊าซมันรั่วก็กลายเป็นว่าเตามันติดไฟอยู่ไงคุณ
ก็เลยเกิดระเบิดไฟลุกพลึ่มขึ้นมาแบบนั้นตามกล้องวงจรปิดที่เห็นเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนกลางคืนวันที่สิบกรกฎาคมแล้วผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่ง
เขาก็เอามาโพสต์ไว้ข้อความแคปชั่นบอกไว้แบบนี้นะคะว่า
นาทีชีวิตมากตกใจแบบขั้นสุดนาทีที่สายก๊าซมันหลุด
เตือนตัวเองให้หมั่นเช็คอุปกรณ์ทุกครั้งก่อนเปิดครั้งหน้าอาจจะไม่โชคดีแบบนี้ก็ได้
โอ้โหนี่เขาก็บอกไว้หมดแล้วก็เรื่องจริงนะคุณผู้ชม
อาจจะต้องตรวจสอบแล้วเคราะห์ดีที่ยังสามารถดับไฟได้ทันนะคะ
ครับ น่ากลัวเอามาเตือนภัยกันนะ ใช่ค่ะ